ทีนี้มาดูประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์กันหน่อยคุณผู้ชม
จัดเต็มเปิดเครื่องเสียงกระหึ่มจนชาวบ้านสวดยับ
ไงนึกออกไหมคะลัดคิวคนอื่นแล้วทำให้คนอื่นต้องรอเป็นแถวยาวก็เลยเป็นดาราหอยทากนะคะแล้วคนออกมาแฉว่า
หอยทากก็คือคณะของคุณกะละแม แฉกะละแมแหกกฎพกของไหว้บุกถ้ำนาคา ครับ
ถ้ำนาคาที่บึงกาฬ เรานำเสนอข่าวไปบ่อยมากเลยนะคะ
ว่าตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์คนแห่ขึ้นไป
แล้วเดี๋ยวนี้คนนิยมไปกันเยอะมาก
แต่กลายเป็นว่าทำไมแหกกฎมีกี่กฎแหกหมดเลย

จะบอกว่าเป็นประเด็นร้อนเอาต้นเรื่องก่อน
ต้นเรื่องเพจนี้ชื่อว่าเพจซีทรูนะคะ
อะไรอะรุม สาบ ดาราหอยทาก รุม สาบ
โอ้โหเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเพจนี้เขาบอกว่า
คือมีดาราหอยทากพาคณะทัวร์ไปทำพิธีมูเตลู
ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงการทำพิธีของตนเองแบบไม่สนใจใคร
แล้วเวลาทำพิธีก็ต้องมีการอธิษฐานจิตใช่ไหมคะ
นี้บอกว่าแต่ละคนอธิษฐานจิตใช้เวลานานมาก
ทำเอาคณะทัวร์คนอื่นเดือดร้อนรอกันเป็นหลักชั่วโมง
คือแถวยาวเหยียดเป็นที่มาของคำว่าหอยทาก

เรื่องของมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า

อธิษฐานจิตว่านานแล้วแถมยังฝ่าฝืนกฎข้อห้ามต่าง
เช่นเรื่องของการห้ามนำสิ่งของเส้นไหว้ไปไหว้

เนื่องจากเป็นกฎที่นี่ว่าห้ามนำสิ่งของขึ้นไปเด็ดขาด
อะนี่ก็แหกนะคะเพราะเอาของขึ้นไปด้วย

เขาห้ามนำเอากระเป๋าเงินมือถือเงินไปวางไว้บนสิ่งต้องห้าม

เพจนี้เขาแฉบอกว่าแล้วไก๊ไม่บอกเหรอ

หันไปเอ็ดหันไปดุไกด์ด้วย
แถมยังปิดปากด้วยการให้เงินค่าไกด์หลักหมื่นบาท
นี่ค่ะนี่ค่ะภาพนี้แหละที่ขุดมาแฉกันนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยชาวเน็ตเขาก็โยงไปถึงคุณกะละแมถูกไหม
เพิ่งจะไปถ้ำนาคาภูลังกา

งานนี้เจ้าตัวไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชมโพสต์เคลียร์ประเด็นร้อนเลยนะคะ
เอาสรุปใจความสั้นนี่ใส่ชุดคริสเตียนดีออร์ไปด้วยนะฮะ
ใจความสั้นบอกว่าขอชี้แจงไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ตัวเขา
ไม่ใช่แม่เพราะทุกครั้งที่ไปจะไปด้วยมือเปล่า
ไม่เคยจัดโต๊ะบวงสวงไม่เคยเปิดเพลง
แนะนำอะไรก็จะทำตามให้รอจุดไหนก็จะรอทำตามหมดเลย
แล้วทำตามที่ไกด์บอกที่สำคัญรอคิวด้วยไม่มีการแซงคิวนะคะ
ส่วนหมากพลูที่เห็นในรูปมีคนนำใส่กระเป๋าเป้ไป
แล้วเอาไปไม่ได้เอาไปวางนะคะเอาไปจบที่ศีรษะตอนไหว้
แล้วก็เอากลับไปที่บ้าน ชี้แจงแบบนี้ค่ะ
แล้วมีการโพสต์ภาพชี้แจงด้วยแต่แต่แต่คุณผู้ชม
ถามว่าพ้นน้ำมือของชาวเน็ตไหมก็ไม่พ้น
เพราะมีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งออกมาจับโป๊ะบอกว่า
เฮ้ยไม่ใช่แล้วคุณกะละแมนี่ค่ะ
คุณกะละแมคุณพูดไม่ตรงกับความจริงอันนี้ชาวเน็ตบอกนะคะ
เพราะที่มีการนำภาพเก่าเนี่ยคือเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่
การที่คุณออกมาชี้แจงคุณเอาภาพเก่าเมื่อครั้งที่ไปครั้งแรก
เมื่อวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนปีที่แล้ว ครับ
คือปีหกสี่มาโพสต์ชี้แจงภาพนี้ คุณเนี่ย
ตอนคุณขึ้นไปคุณไม่ได้นำพานหมากพลูไปด้วย
แต่ครั้งนี้มันมีไงแต่ครั้งที่เป็นประเด็นดราม่า
ตอนที่เจ้าตัวไปเป็นครั้งที่สองนะคะ
วันที่ สิบห้า สิบเจ็ด มกราคมแล้วมีการระบุแคปชั่น
คุณกะละแมขึ้นแคปชั่นเองบอกว่าเป็นภาพจากทริปล่าสุด
ที่กะละแมเพิ่งไปมากับเพื่อน
โดยหนึ่งในนั้นมีครูอ้อยด้วย
นั่นไง อ่านะคะเป็นเจ้าของหนังสือเข็มทิศชีวิตครูอ้อยทิตินาถณพัทลุง ทิศชีวิต
ไปร่วมทริปด้วยนี่นี่ภาพนี้แหละค่ะเห็นไหมคะ
คนที่ถือโทรศัพท์มือถือเซลฟี่นั่นแหละค่ะครูอ้อยนะคะ
ยังไม่หมดมีการแฉต่อบอกว่าภาคคุณคุณกะละแมเนี่ย
แล้วยังมีพานหมากพลูหลายพานวางไว้บนหินเสียนนาคาด้วย
คือเยอะเยอะนะคะพรั่งพลูออกมาเลยคือชี้วงกลมได้แต่ละจุดเลย

แก๊งที่ไปเอาพานหมากภูไปกันหลายคน
แล้วก็เอาไปวางบนแท่นที่เขาห้ามนี่
แท่นนี้แล้วคุณจะบอกว่าไม่ใช่เหรอเนี่ยค่ะ
งานนี้คุณผู้ชมนะคะแน่นอนว่าชาวเน็ต
นำของเข้าไปทำไมกลุ่มคนกลุ่มคุณเนี่ย

บางคนบอกว่าตรงนี้ตรงที่วางหมากพลูในรูปเนี่ย
จะมีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่คอยเร่งแล้วคอยบอกคิว
ก็คือคอยเร่งให้กับคนที่จะไปเข้าคิวไปไหว้ตรงนี้เนี่ยนะคะ
บอกเร็วแล้วคิวเยอะมากงงว่าทำไมคุณถึงเอาพานหมากพลูเนี่ย
ไปวางได้แบบนี้เนาะคน วี วี ไอ พี นะคะบางคนก็บอกว่า
เจ้าหน้าที่รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่านะคะ
เพราะฉะนั้นอยากให้เจ้าหน้าที่ตรงนี้ลองออกมาชี้แจงไหม
จะได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะอ่าใครเคยไปบ้างถ้ำนาคารตรงนี้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเดินทางจากข้างล่างขึ้นไปจะใช้ระยะทางเนี่ย
สักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะ ระยะทาง สอง กิโลเมตรนะใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ส่วนใครที่ไปจะต้องจองออนไลน์เท่านั้นวันหนึ่งรับจำนวนจำกัด
ก็คือห้าร้อยคนต่อวันนี่ค่ะนี่ค่ะนี่เป็นคือชาวเน็ตบอกว่า
ทริปล่าสุดนะคะคุณไปเป็นหมู่คณะแบบนี้
เขาไม่เอาพวกชานหมากภูขึ้นไปเพราะมันจะกลายเป็นขยะข้างบน
ใช่ค่ะ ถ้าต่างคนต่างคณะร้อยคณะพันคณะเอาขึ้นไป
แล้วเดินจากจุดเริ่มต้นไปจุดปลายทางสี่ห้าชั่วโมง
ใครจะเอาขยะจากข้างบนลงไปทิ้งข้างล่างก็เลยเป็นข้อห้าม

ส่วนคำว่าดาราอะไรนะหอยทาก
มันสองสองสอง meaning ของความหมายนะฮะ

อีกความหมายหนึ่งก็คือเขาโฆษณาขายของ
พวกเครื่องสำอางประมาณนี้หรือเปล่า